คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้นิดนึงที่นนทบุรีค่ะมีเจ้าของบริษัทเขาบอกว่า
แปลกใจมากเลยพนักงานขับรถของบริษัทเขาเนี่ยนะ
ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันเนี้ยตลอดเลยทั้งทั้งที่แถวนั้นมีปั๊มน้ำมันตั้งเยอะตั้งแยะ
ทำไมไม่ไปเติมมันแปลกเขาก็เลยลองไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนั้นดูบ้าง
ปรากฏว่าโอ้โหกลายเป็นว่าถึงบางอ้อเลยพนักงานขับรถที่บริษัทของเขาเนี่ย
เติมน้ำมันปั๊มนี้ก็เพราะว่าขอบินเกินกว่าที่เติมจริง
ขอบินเกินกว่าราคาที่เติมจริง ใช่แล้วทำแบบนี้มาเป็นปีปี
เขาเลยเพิ่งรู้ว่าเอ้าเขาโดนพนักงานขับรถที่บริษัท
โกงมานานขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวลองไปดูนะคะ
ทางเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาทดลองไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ค่ะ
เราเติมพันหนึ่ง ไม่ดีวะ ก็เดี๋ยวถ่ายบิน เอ้ย พี่จะเอาบินคอใช่ไหมครับพี่?
พี่ต้องบอกว่าเมื่อกี้ถามมันว่าเมื่อกี้เราเติมพันหนึ่ง
ให้เขียนพันสอง ถ้างั้นเราก็ต้องจ่ายเพิ่มยี่สิบบาทหรือเปล่า ก็นี่
เมื่อกี้พี่ให้ไปแล้วยี่สิบบาทเหรอ คือคลิปนี้ค่ะในแมนอายุสี่สิบสามปี
เป็นเจ้าของบริษัทนะคะกิจการรถขนส่ง ครับ
เขาขับรถไปจับผิดที่ปั๊มน้ำมันแถวแถวบางบัวทอง
เติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทขอให้พนักงานออกบิน หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
พนักงานทำให้ค่ะ และเขาขอ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดส่วนต่าง เขาก็ออกให้เหรอ
หมายความว่าพนักงานปั๊มได้ไปยี่สิบบาท อืม
แมนเขาตามมาจับผิดก็เพราะว่า เขาสงสัยพนักงานขับรถของบริษัท
ทำไมจะต้องโอ้โหปั๊มใกล้ก็มีไม่เติมถึงขั้นต้องนู้นไปกลับรถ
ขับยอมขับไกลเพื่อมาเติมปั๊มน้ำมันปั๊มนี้
เคยถามพนักงานที่บริษัทว่าทำไมทำไมต้องปั๊มนี้
แต่ได้คำตอบมาว่าอ๋อปั๊มเขาแถมน้ำปั๊มนี้ข้าวอร่อย
แต่มันฟังไม่ขึ้น มันฟังไม่ขึ้นจริงๆ ทีเนี้ยพอช่วงโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ
รถของบริษัทก็ลดรอบการวิ่งแต่ทำไมบินเติมน้ำมัน
มันยังสูงอยู่ไอ้จุดนี้แหละเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เอ๊ะ
มันแปลกมากเลยเริ่มสงสัยและพยายามหาคำตอบ
ก็เลยรู้ว่าโดนโกงมาแบบนี้อย่างน้อยสามปีแล้วค่ะ
จากรถสี่คันที่คุณต้องเติมมาตลอดสามปีเนี่ยคุณคิดว่าคุณถูกสูญเสียเงินไปประมาณเท่าไหร่ ก็
น่าจะมากกว่าเจ็ดแสนบาทครับแล้วก็ถามว่าเออน้องถ้าพี่จะเติมน้ำมันหนึ่งพันเนี่ย
น้องสามารถออกบิลให้พี่พันสองได้ไหม เขาบอกว่าได้ แล้วเขาถามว่าอ้าวแล้วได้แล้วยังไงต่อ
เขาบอกว่าคิด สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดเกิน อืมก็คือคุณต้องจ่ายเขายี่สิบบาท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
ออกบิน หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมแวต คำถามที่ตามมาก็คือ
เมื่อคุณแมนเจ้าของบริษัทจับผิดได้แล้วแบบเนี้ย เอายังไงดี ครับ เออ
เอายังไงต่อดำเนินคดีไหมปั๊มน้ำมันมีความผิดไหม
ไล่พนักงานบริษัทออกเลยไหม ในแมนบอกว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะแจ้งความดำเนินคดียักยอกทรัพย์
กับพนักงานขับรถสี่คนของบริษัทแต่เขาก็มานั่งนึกนึกดูว่าเอ๊ะถ้าแจ้งความ
ก็ต้องไล่พนักงานออกสี่คนก็ขาดพนักงานที่มีประสบการณ์
ก็จะต้องยังไงล่ะไปฟ้องแพ่งให้พนักงานสี่คนนี้จ่ายเงินคืน
แต่ยังไงต่อมันคิดหนักนะ มันกลายเป็นปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งไง อืม
ครับถ้าเกิดจะดำเนินคดีทีนี้ในแมนก็เลยบอกว่าตอนนี้เลยใช้วิธีเตือนก่อน
เหมือนกับบอกเลยว่ารู้ทันแล้วนะห้ามพนักงานไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้
หมายความว่าคืออย่าเอาบินจากปั๊มนี้ไปเบิกเพราะถ้าเอาบินจากปั๊มนี้ไปเบิก
จะสงสัยเลยว่ามันแบบโกงหรือเปล่า บินเกินราคาที่เติมจริงหรือเปล่า
ก็เลยฝากเตือนค่ะว่าบริษัทไหนเคยถูกโกงบินน้ำมันแบบนี้บ้าง
โกงมันอาจจะมองว่าไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยแต่หลายบินหลายปี
ก็เป็นเงินมหาศาลอยู่เหมือนกันนะคะก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยมาตรวจสอบให้หน่อย
เรื่องต้นตอนนี้ยังไม่ได้ไล่พนักงานออกนะคะทีนี้ทีมข่าวก็ขอคุยกับในแมนเจ้าของบริษัท
ย้ำอีกครั้งนึงว่าแล้วไปคุยกับทางปั๊มไหมอะ
นอกจากดำเนินการกับพนักงานของตัวเองอะเนาะทางปั๊มเนี่ยไปคุยกับเขาไหม
แมนบอกว่าไม่คุยนะคะเพราะไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมาจากเจ้าของปั๊มหรือพนักงานปั๊มน้ำมันบางคน
ก็อยากจะให้เขาจัดการกันเองเขาบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
ที่เป็นข่าวตอนแรกเลยเขาบอกว่าเขาถูกโกงไปประมาณสักเจ็ดแสนได้ใช่ไหมคะ
ที่พนักงานบริษัทเขาโกงแต่พอมานั่งคำนวณจริง
มันไม่ใช่แค่เจ็ดแสนคุณผู้ชมคะสามล้านบาท สามล้านบาทเลยอะ โอ้โห
สี่คนเหรอ โอ้ยหารไปนี่ได้คนหนึ่งได้ไปเยอะนะเนี่ย อืม
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณแมนดูหน่อยค่ะ
ก็คงจะไม่อะครับเพราะเราก็ถ้าเกิดเขากลับตัว พฤติกรรมที่ดีขึ้น
เราก็ถือว่าทางนี้ก็เราก็ให้อภัยเพราะคำว่าให้อภัยเราก็ต้องให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับทุกอย่างก็ ปกติครับ
อืม คุณแมนอาจจะต้องเปลี่ยนระบบในการ ให้พนักงานไปเติมน้ำมันอะ
คืออันนี้คือไปเอาบินมาแล้วก็มาเบิกเงินสด
อาจจะจ่ายเงินสดไปก่อนแล้วมาเบิกเพิ่มใช่ไหมอาจจะต้องเป็นระบบที่
เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบเป็นการ์ดอะใช่ไหมคือเอาคุณไปรูดแบบมีบัตรเติมค่าน้ำมันเอาไว้ จะต้องเป็นอย่างนั้น ใช่ มันมีหลายวิธี